แล้วก็มีการผ่าชนะสูตรพลิกศพกันใหม่
อันนี้เป็นความคิดของคุณแม่ที่ได้มีการปรึกษาร่วมกับทนายความต่าง
โดยเฉพาะทนายกฤษณะทนายเดชาแล้วก็ทนายตั้ม
ทีนี้หลังจากที่แม่มีแนวคิดใหม่แบบนี้ออกมาคุณผู้ชม
ต้องยอมรับนะคะว่ากระแสสังคมมองแม่ดีขึ้นรู้สึกบวกมากขึ้น
ก่อนหน้านี้ต้องบอกตรงนะคะว่าแม่ในสายตาโซเชียลในสายตาของสังคมคุณแม่ติดลบ
นะคะโดยเฉพาะไปพูดถึงเรื่องของเงินสามสิบล้าน
นั่นแหละฮะทำให้สังคมมองว่าโอ้โหแบบนี้ไม่ให้อภัยคุณแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่พอมีการความคิดที่จะอายัดศพคุณแตงโมเนี่ย

มากขึ้นเพราะชาวเน็ตบอกว่าสิ่งที่แม่ตัดสินใจเนี่ย
คือเป็นการตัดสินใจที่ทำดีที่สุดแล้วนะคะทำถูกต้องแล้ว
เพื่อเป็นการตามหาความยุติธรรมให้กับลูกสาวครั้งสุดท้าย
แล้วถามว่านี่ลองดูกันหน่อยนะคะให้อภัยแม่กี่เปอร์เซ็นต์คะชาวเน็ต
ผมให้อภัยแม่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้น้อยมากเลยนะคะ
บางคนบอกว่าให้อภัยแม่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เย่ลุยร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วแต่ความคิดเห็นนะคะนานาจิตตังนะคะ
ทีนี้ก็มีบางคนค่ะไปแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ของทนายสิทธา
บอกว่าคุณแม่ทำถูกต้องแล้วส่วนเปอร์เซ็นต์การให้อภัยนั้น
บางคนก็บอกว่าเดี๋ยวขอรอดูก่อนรอดูอะไรคะ
รอดูว่าต่อไปนี้จะมีการแกล้งอีกหรือเปล่า
ถ้าการทวงความยุติธรรม แบบนี้ดำเนินไปอย่างเป็นธรรม
เปอร์เซ็นต์การให้อภัยแม่ก็จะมากขึ้นอาจจะไปถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ก็เห็นจะได้นะคะส่วนอีกคนหนึ่งที่มาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ของทนายตั้ม
ก็คือคุณเบนส์อาปาเช่นะคะมาแสดงความคิดเห็นเหมือนกัน
บอกแจ๋วนี่แจ๋วค่ะแล้วมีการตอบกลับด้วยนะคะ
ทีนี้เบ้นอัปเช่ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
รู้สึกดีใจแล้วก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะที่คุณแม่มีการอายัดศพคุณแตงโม
เพื่อไปผ่าชนะสูตรศพอีกครั้งหนึ่งส่วนเรื่องเปอร์เซ็นต์การให้อภัยแม่นั้น
เดี๋ยวนี้ต้องพูดเป็นเปอร์เซ็นต์กันนะ เออส่วนเรื่องของการให้อภัยแม่นั้น ทุก อย่าง
ในฐานะที่มีการติดตามข่าวสารแล้วก็รู้จักกับทนายตั้ม
จึงขอให้อภัยคุณแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเบ้นอปาเช่บอกว่า
ก็เข้าใจคุณแม่นะคะในวันแรกที่ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน
อาจจะอาการตื่นตระหนกตกใจพูดอะไรมาอาจจะยังแบบอืมคิด
ยังไม่รอบครอบนะคะก็เลยพูดออกไปนะ
หลังจากนี้ สิ่ง ที่เราต้องติดตามกันต่อบอกชื่อแตงโมไป ก่อนละกัน
ก็คือเรื่อง ของการ ตา มหา พิสูจน์ ข้อเท็จจริงค่ะ ประมาณนี้นะคะ ชื่อแตงโม ไปก่อนเดี๋ยว ครับ